คุณทักษิณจะกลับมาแล้วเหรอ?

ลองดูหน่อยไหมล่ะว่าเอกสารหลุดที่ว่า
ทำไมถึงเชื่อมโยงไปถึงคุณทักษิณ
ว่าคุณทักษิณจะกลับไทยแล้วใช่ไหม
ทั้งที่สถานการณ์วันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ

นี่ค่ะเอกสารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้นะคะ

เช้าวันที่สิบสองกรกฎาก็คือเมื่อวานแหละ

นี่ระบุว่าขั้นตอนการดำเนินการ
ตามกฎหมายกรณีมีผู้ต้องหา

เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทย

หน้าท่ากัศยานดอนเมืองหรือว่าท่ากัศยานสุวรรณภูมิ อ่า

คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกนั่นแหละ

ที่เคยบอกในไลฟ์หลายครั้ง
ในทวิตด้วยบอกว่าอยากกลับบ้าน ครับ
อยากกลับไทยผมมีหลานเจ็ดคน

แล้วรายละเอียดในเอกสารเนี่ยนะ

เขาก็กำหนดแผนเดินทางนะ
มีแบ่งเส้นทางดูแลตั้งแต่สนามบิน

ยังสถานที่ควบคุมพิเศษที่กองบัญชาการ

แล้วแบ่งกำลังแบบนี้ค่ะ

คือเรื่องนี้เบิร์ตอธิบายแบบนี้คุณผู้ชม

คือมีข่าวมันก็ต้องทำแผน

ถ้าเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกลับมาจริงไม่มีแผลจะทำไง

ก็คือพี่เบิร์ตกำลังจะบอกว่าเขาซ้อมเขาเตรียมความพร้อม

คนก็เลยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแล้วใช่ไหม

แต่ถ้าอยากรู้ต้องไปถามลูกเขา

คุณอิ๊งพ่อจะกลับบ้านแล้วจริงใช่ไหม

ถามคุณอุ้งอิ๊งเกี่ยวกับการเดินทางกลับ

คือคุณอุ้งอิ๊งก็บอกแหละบอกว่า
คุณพ่อเคยแจ้งกลับไทยเดือนกรกฎาใช่ไหมเดือน
ก็อาจจะเลื่อนไปจากกำหนดเดิมแต่เลื่อนไม่มากเอางี้เอางี้
ไม่พูดเยอะดิฉันให้ฟังคุณอุ้งอิงเองค่ะ จริงก็ยังคุยกันเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ยังคุยกับคุณพ่ออยู่เลยว่า ว่าเรื่องของการกลับมาเนี่ย จริงคุณพ่อก็พูดเลยว่าเราก็บวกลบจากเวลาที่ที่บอกไว้อะไม่เยอะหรอกแต่ว่า เอ่อไม่อยาก
ก็ไม่ทราบอะไรเงี้ยอาจจะแค่แบบบวกลบไม่เยอะอะไรเงี้ยจะกลับมาแต่ว่ากรกฎา

นี่ไงคนก็เลยถามว่า
คุณอุ้งอิ๊งคือแปลว่าพ่อรอให้ตั้งรัฐบาลได้ก่อนแล้วกลับมาหรือเปล่า
คือคุณอุ้งอิงก็ตอบบอกว่าเอาจริงคุณพ่ออยากให้สถานการณ์การเมืองนิ่งกว่านี้

จะนิ่งใช่ไหม ดูจากวันนี้ไป จะนิ่งเมื่อไหร่ จะนิ่งเมื่อไหร่เนี่ย อืม เออ

นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลออกมาเนี่ย
เราก็ต้องไปสอบถามรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานว่า
จริงไหม จะมีบุคคลสำคัญมาจริง ๆ หรือเปล่า
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าเป็นการประชุมเตรียมความพร้อมเท่านั้น

ไม่เชื่อเบิร์ตก็เชื่อรองพบชน.

ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์การเมืองแต่อย่างใด

ก็เลยจะแบบเอ๊ะประชุมเตรียมความพร้อมเราเข้าใจ